วันนี้มาดูเรื่องของการอำนวยความสะดวกของกรมการกงศุลนะคะ
ตอนนี้ได้ทำจุดบริการทำหนังสือเดินทางเคลื่อนที่
อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ที่สารกลางจังหวัดมุกดาหารนายชาตรีอัจจนานันท์
อธิบดีกรมการกงศุลและผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
จัดทำหนังสือเดินทางและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริการด้านต่าง
อธิบดีกรมการกงศูนย์บอกว่าเป็นหนึ่งในโครงการกงศูนย์สัญจร
ให้บริการทำหนังสือเดินทางเคลื่อนที่และจัดขึ้นเป็นครั้งที่๒
แล้วก็จะสิ้นสุด สิบหก มีนาคมนี้
จากมุกดาหารเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษติดกับประเทศลาว
เพื่อให้ประชาชนและภาคธุรกิจไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ
การให้บริการในวันแรกมีคนสนใจมาทำหนังสือเดินทางใหม่ทั้งหมดนะคะ
ราย คาดว่าจนถึงวันสุดท้ายน่าจะมีคนมาทำหนังสือเดินทางที่จุดนี้
ที่จังหวัดมุกดาหารประมาณ สามพัน คนค่ะ
เขาบอกว่ามีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการนะครับ
ทั้งโทรคุ้มทุกค่าย เน็ตไม่อั้นไม่สะดุดโทรคุ้มทุกเครือข่ายเน็ตไม่อั้นไม่สะดุด
แชร์ค่าโทรกันในกลุ่มโทรหากันในกลุ่มฟรี
อินเทอร์เน็ตแรงขั้นสุดโอ้โหนี่ชอบจังเลยอะ
อัพสปีดเร็วแรงทั้งวัน ค่ะ
แต่สำหรับคนมีครอบครัวก็ยังสามารถใช้แพ็คเกจนี้ได้
โดยวันนี้จะขอแนะนำแพ็คเกจที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สามแพ็คเกจ
พร้อมรับค่าโทรเพิ่ม สามร้อย นาทีต่อเดือน นาน สิบสอง รอบบินแน่โอ้โห
ทั้ง สาม แพ็กเกจดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ฮะ

ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ โอ้โห อีกสักที โอ้โห
มาโอ้โหกับอีกหนึ่งข่าวดีโครงการดีนะคะ

่งเน้นทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมแบบยั่งยืน
แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วม

การเติมเต็มและการเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กอย่างต่อเนื่อง
เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างนิทานหุ่นมือเคลื่อนที่
เพื่อมอบให้กับห้องสมุดหุ่นมือสวนครูองุ่นทองหล่อซอยสาม
ห้องสมุดนิทานหุ่นมือแห่งนี้นะคะ
จะเป็นศูนย์รวมตุ๊กตาหุ่นมือฉากรวมถึงโรงละครจิ๋ว
ซึ่งทุกอย่างจะถูกบรรจุรวบรวมอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
เพื่อให้จิตอาสาของมูลนิธิกระจกเงา
สามารถนำนิทานหุ่นมือเคลื่อนที่นี้ออกไปเดินทาง
เล่าให้เด็กในแต่ละท้องที่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
เพื่อเป็นการจุดประกายจินตนาการในตัวเด็ก
รวมถึงห้องสมุดแห่งนี้ยังเปิดเป็นสาธารณะให้กับทุกครอบครัว
สามารถมาหยิบยืมนิทานหุ่นมือเคลื่อนที่เหล่านี้
สร้างสรรค์จินตนาการให้ลูกหลานของแต่ละครอบครัวได้
เปิดโอกาสให้ทุกคนในครอบครัวทุกครอบครัว
ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความหมายอีกด้วยค่ะ
นี่ดูสิน่ารักนะคะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมไปจนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้า
หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ
ดีจังนะเป็นโครงการดีนะเพราะว่าบางทีเรามีกระเป๋าที่แบบไม่ได้ใช้แล้ว
เอาไปไหนดีเอาไปโครงการนี้แล้วเป็นประโยชน์ต่อไปอีกนะครับ